คุณผู้ชมทีนี้มีเรื่องเตือนภัยค่ะช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ
ทีนี้ใครที่จะเก็บอะไรไว้ในรถเนี่ยแล้วก็จอดตากแดดเนี่ยต้องระวัง
เก็บไว้ในรถเนี่ยอันนี้อันตรายนะ มีเหตุการณ์สเปรย์กระป๋องระเบิดในรถค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะสิบแปดเมษายนนี่เขาก็เลยแชร์กันในโลกออนไลน์มีภาพให้ดู
คือมีสเปรย์กระป๋องที่เป็นโลหะแล้วมันไวต่อปฏิกิริยาทางเคมี
พออยู่ในรถรถจอดตากแดดโดนความร้อนเป็นเวลานาน
สารเคมีกับแก๊สที่อยู่ในกระป๋องอะค่ะมันขยายตัวแล้วมันระเบิดแบบเนี้ย
กระจกรถยนต์แตกเลยนะคะกระจกแตกแบบนี้เลยนะคะ
แล้วก็บางทีสารที่อยู่ในกระป๋องสเปรย์ค่ะเป็นพวกสารติดไฟ
อันนี้ยิ่งน่ากลัวอาจจะไฟไหม้ได้ด้วย
ดังนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามนะคะคนใช้รถเนี่ยต้องดูให้ดี
มีอะไรตกค้างอยู่ในรถหรือเปล่าบางคนของเยอะไม่ค่อยเก็บของในรถอะ
มีอะไรบ้างก็ไม่รู้อะ คือบางคนก็เป็นสเปรย์ปรับอากาศอะไรพวกนี้ไง
น้ำหอมอะไรแบบนี้บางทีก็มีไงต้องระวัง เท้าอย่างเงี้ย
ใช่ หรือว่าไปไหนมาไหนพาวเวอร์แบงค์ติดรถไว้หน่อย ใช่
สเปรย์ใส่ฉีดผมอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะมันระเบิดได้นะ
จริงจริงแล้วก็กระจกรถแตกเลยนะพาวเวอร์แบงค์แบตเตอรี่สำรองเนี่ยค่ะ
ก็ต้องระวังนะคะเพราะว่าเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
อาจจะลัดวงจรได้อาจจะเกิดระเบิดเกิดไฟลุกไหม้ได้นะคะ
นี่ก็เป็นอุทาหรณ์มาเตือนกันหน่อยว่าต้องระมัดระวังช่วงอากาศร้อนแบบนี้
มีคนเจอจริงนะฮะใช่ค่ะอย่าไปคิดว่าอำเล่นกัน